กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมแม้ว่าช่วงนี้ดาราหลายต่อหลายคน
จะโดนในเรื่องของการโปรโมทผลิตภัณฑ์ชงกินดื่มต่างก็ว่ากันไป

โพสต์ท่ากันไปชุดว่ายน้ำสีแดงริมทะเลสีฟ้า
สวยสดใสดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่า

นี่แหละค่ะสะดุดตามากเลยคุณนะคะ

ด้วยความที่เธอผิวขาวผิวดีผิวสวยด้วยนะคะ

ไม่ต้องใส่พริกก็ซีดแสบปาก
นี่ไม่ต้องปรับแอปพลิเคชันนะคุณ
มองผ่านพลอยคิดว่าถ่ายปกนิตยสารไหม โอ้

ตั้งใจจะใช้โปรโมทผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผิวที่เธอทำอยู่นี่แหละค่ะ
ไม่แต่เราดูจัดเต็มมากไงร้อนแรงชุดแดง
มันเป็นที่สีชุดนะคะสีชุดกับสีปากความจริงก็ไม่มีอะไร
ก็ ไม่ได้ห่วงหรอกค่ะเฉยๆค่ะ อะไรนะ เราต้องมีส่งให้เขาเช็คดูก่อนไหม เราต้อง
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องแล้วก็ลงเลย

เดี๋ยวขอไปเลื่อนดูก่อน

ว่าเขาไม่ได้ชมก็ไม่ใช่แล้วล่ะมั้งเกรส

ไม่บอกใครไม่ต้องเม้นชมอะไรแบบนี้เนาะ